แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยจะไม่ต้องร้องพลงร้องเพลงอะไรก็ได้
เดี๋ยวจะพาไปที่นี่เลยส่วนใครที่ยังไม่มีคู่
และอยากจะมีคู่อยากจะมีความรักที่มั่นคงยั่งยืน
ก็จะพาไปที่นี่ไปงานกระซิบรัก

ไปงานกระซิบรักข้าวใหม่ปลามันนะคะ
งานนี้เขาจัดขึ้นที่บริเวณขวงเมืองน่านวัดภูมิน

แล้วก็ชาวจังหวัดน่านเขามาร่วมกระซิบรักกันเยอะเลย
มาทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งคึกคักมากค่ะ

การเดินลอดซุ้มพญานาคของวัดภูมินที่มีอายุกว่าสี่ร้อยปี

เขาถือว่าที่นี่มันคือพิธีความเชื่อที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ
จากการเล่าขานของคนเท่าคนแก่ที่ว่า
ถ้าหากต้องการครองรักกันยืนยาวต้องการให้ชายใดหรือหญิงใดเป็นคู่สามีภรรยา
ให้ชวนกันมาลอดซุ้มพญานาคที่วัดภูมินแห่งนี้

คู่รักใดที่เริ่มระหองระแหงหรือรักสั่นคลอนไม่ค่อยมั่นคง
จะกลับมาครองรักกันเหมือนเดิม

นอกจากลอดซุ้มพญานาคแล้วทางเทศบาลเมืองน่าน
แล้วก็ยังมีป้ายชื่อบอกรักให้ประชาชนได้ร่วมกันเขียนคำบอกรักอธิษฐาน

แล้วก็นำไปแขวนไว้แบบนี้คุณผู้ชม

เขาเชื่อว่านะคะจะทำให้พรที่ขอไปสมหวังนั่นเอง
ลงไปเขียนดูว่าคุณอยากจะเขียนบอกรักใคร

หรืออยากจะขอพรเรื่องความรักยังไงบ้าง
พอเขียนเสร็จแล้วก็ไปผูกติดไว้
นี่น่ารักมากเดี๋ยวดิฉันขอเวลาแป๊บหนึ่ง

ผมเห็นเขาเขียนไปหลายสิบใบแล้วนะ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

เขาให้ไปลอดซุ้มประตูที่นี่และในจังหวัดที่

ไปคนเดียวเดี๋ยวก็อยู่คนเดียวตลอดหรอก
พอพูดเรื่องนี้เขาเริ่มมีอารมณ์แล้วเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีคู่อยู่แล้ว
ก็อยากจะเชิญชวนให้ไปร่วมงานนี้ดู

ว่าถ้าเกิดว่าได้ลอดซุ้มประตูพญานาคนี้
ก็จะเป็นคู่กันจะครองรักกันยืนยาว

ก็หันไปกระซิบรักไปบอกรักเธอ

เป็นเมืองที่โรแมนติกนะ ฮักน่านเป็นเมืองแบบว่าธรรมชาติ ใช่ โบราณสถานวัดวาต่างๆนะคะที่ท่องเที่ยวอาหารการกินมันเป็นเมืองน่ารักน่ารักที่แบบว่าไปเที่ยวกันแบบสองคนก็ได้ครอบครัวก็ได้ เป็นแบบว่าคุณตาคุณยายก็ไปได้น่ารักเหมือนกันนะที่นั่นเขาก็จะมีแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่มันเป็นแบบวิถีชุมชนอยู่ ครับ